คุณผู้ชมครับใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับ
คือถ้าตอนนี้เป็นรัฐบาลอยู่ต้องลาราชการแล้วล่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่นะครับ
ก็ต้องลงพื้นที่นะครับไปพบปากประชาชน
อย่างคนนี้ครับเศรษฐาทวีสินก่อนเลย
เศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ไปกับนายพานทองแท้ชินวัฒน์และแก่นำพักครับ
ลุยหาเสียงที่ตลาดโพชัยจังหวัดหนองคาย
ไปช่วยนายกฤษดาตันเทิดทิศผู้สมัครสสเขตหนึ่งครับ
ช่วงหนึ่งเดินผ่านร้านกาแฟเจ๊ตีนะครับ
ซึ่งเป็นร้านดังในตลาดโพชัยเจ๊ตีบอกกับนายเศรษฐาบอกว่า
ร้านนี้คนที่มานั่งดื่มกาแฟได้เป็นนายกรัฐมนตรีทุกคน
ทำยังไงล่ะครับคราวนี้นะฮะนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์มานั่งแล้ว
อยากจะให้นายเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาสั่งชาดำเย็นครับ
แล้วนั่งล้อมวงก็คุยเป็นสภากาแฟกับประชาชนตรงนี้ซะเลยครับ
จากนั้นก็ไปปราศัยต่อที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ
ช่วงหนึ่งนายอดีศรเพียงเกตสสแบบบัญชีรายชื่อ
ปราศัยถึงกรณีในโซเชียลมีเดียแชร์คลิปที่อ้างว่า
เป็นการซื้อเสียงจากหัวคะแนนของพักการเมืองหนึ่ง
ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ว่าเขตนี้ของแรงครับ
ไปดูรวมไทยสร้างชาติกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าพักไหนอยู่ในรัฐบาลตอนนี้ต้องลาแล้ว
การท่านลาราชการครับขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ไปกับนายพีร
พันธ์สาลีรัฐวิพากษ์นะครับหัวหน้าพักแล้วก็ทีมงานไป
หาเสียงกับชาวเชียงใหม่ครับ พลเอกประยุทธ์นะครับนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับ

รายมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็เดินทางไปพบปะ พ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่ตลาดก้อม บริเวณวัดยางกวงนั่นแหละครับ เพื่อขอเสียงสนับสนุนให้กับนายชินภัทรกิจเลิศสิริวัฒนาผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตหนึ่งโดยมีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่มาจ่าย
ลาดมาจับมือมาขอถ่ายรูปโอ้เขาบอกว่ามาเยอะเลยครับ จากนั้นนะครับก็แวะชิมร้านข้าวซอยร้านลุงประกิตร้านดั้งเดิมเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปที่ดอยม่อนแจ่มต่อไปครับ